ให้เยอะอืม

งจี้เอาอะไรมาใส่หัวหล่อนอีกแล้ว

ตัวเลขแห่งชาติ วิเคราะห์ข่าวแปลกทั่วไทยแล้วก็ตัวเลขทั่วโลก เราก็นึกว่าวันนี้ สิบหก เข้าไปแล้วนะเนี่ย
ไม่ค่ะวันที่สิบห้าคือช่วงนี้อยากจะผันตัวเองแล้วเพราะว่าหวยเนี่ยดังเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นข่าวครูปรีชาครูจรูนอะไรต่างๆก็
แล้วนะ ยายคนนั้นถูกสี่งวดห้างวดวันนี้ก็ได้เลขมาอีกแล้ว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมูไนท์สัญจรเริ่มขึ้นแล้ว
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เราอยู่ที่หนองคาย
วันอาทิตย์เราอยู่ที่อุดร

ย้อนรอยอาณาจักรนาคราช

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พิธีกรทุกคนของมูไนท์
จะไปอยู่ที่นครพนมนะฮะ

ก็จะอยู่หนองคายอุดรไล่เลี่ยงกันไป

เธอก็ไปนู่นนี่อยู่เรื่อยนะ
เหมือนจะออกเยอะเนอะ ไปยุธยา

คราวนี้เราทำสัญจรแบบเต็มรูปแบบไปเต็ม

ไปถึงที่นู่นแล้วอยากจะให้เราไปที่ไหนกันบ้าง

เห็นเธอเป็นห่วงเรื่องอาหารเช้าพรุ่งนี้ อุ้ยของ

ทุกอย่างนะคุณต้องดูแลเขาฉันน่ะง่าย
ฉันน่ะง่าย ก็พี่หนุ่มให้อิ่มทิพย์ไปค่ะ เพราะฉะนั้น ชาวหนองคายบึงกาฬนครพนมเราไปเยี่ยมคุณแน่นอนอาทิตย์

นี้ แต่เราก็ไปใต้มาแล้วนะ ถึงที่เลย

ข่าวเข้าข่าวของเรากันนิดนึงหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ก็

สาวอกไข่ดาวคือมันจะดีใจ นี่ ไหนชี้ดิชี้ดิตรงไหนเนี่ย อ๋อ
ต้องบอกว่าออยก็เตือนภัยสำหรับสาวอกไข่ดาวนะคะที่ไปฉีดสารส่งเด็ก
ก็ทำเอานม เน่า ด้วยอะ ก็สารทรงเดช อ้าวแบบ บางคนเป็นแบบอก ไข่ดาวก็ อยากจะเป็นแบบบิ๊กมิลค์กับ เขาบ้างไงก็ไปฉีดสารแปลกปลอมเข้าไป จริง เน่า เยอะ เลยล่ะ สาร ทรงเดช ชอบชื่อจัง สาร ทรงเดช ชอบ ชอบเอิมเอิม เอิม
สุดท้ายเนี่ยมันเน่าทีนี้ก็ต้องไปวิ่งโร่หาหมอให้เอาสารออกมาอีกนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะแพทย์หญิงวิทูศินีอยู่ดีศัลยแพทย์ประจำ บี บี คลินิกนะคะก็เปิดเผยว่า
ระยะเวลาอ๋อเหรอ อันนี้แหละนี่แหละบอกเลยว่าช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนมานี้เนี่ยนะคะมีคนไข้ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม รายวิ่งเข้ามาที่คลินิก ของคุณนายธัญญาใช่ไหม เออของคุณนายธัญญานะบีบีคลินิกเนี่ย
เพื่อที่จะให้ผ่าตัดเอาสารเหลวที่ฉีดเข้าไปในเต้านมเพราะหวังว่าอยากจะเพิ่มขนาดเนี่ยเอาออก
เพราะว่ามันมีการอักเสบแล้วก็หน้าอกที่คิดว่าจะให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยกลับผิดรูป
มันไม่เป็นที่เป็นทางเอาง่ายๆเลยส่วนสาเหตุที่สาวๆเนี่ยอยากจะเพิ่มขนาดหน้าอก
ก็คิดเลยว่าอันนี้ราคามันถูก เห็นผลเร็วฉีดปุ๊บมันใหญ่ขึ้นทันทีเลย
แต่หารู้ไหมว่าผลข้างเคียงของมันนั้นเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เกิดก้อนขนาดเล็กที่หน้าอก
ผิวของหน้าอกขรุขระหรือว่ามีก้อนพังผืดเกิดขึ้นบางคนเนี่ยเป็นเยอะหน่อยก็แบบติดเชื้ออักเสบเรื้อรัง
สวงอกก็ผิดรูปร่างไปอีกอะนะคะซึ่งแพทย์หญิงวิทูศินีก็บอกด้วยว่า
การรักษาอาการข้างเคียงที่เกิดจากสารแปลกปลอมเพื่อทำให้เต้านมเนี่ยใหญ่ขึ้น
ถ้าเป็นก้อนพังผืดขนาดเล็กเนี่ยอาจจะใช้การผ่าตัดเพื่อที่จะเอาเอาก้อนพังผืดนั้นออก
ในคนไข้ที่สามารถบอกได้ว่าฉีดอะไรมาเนี่ยอาจจะฉีดสารที่ช่วยสลายสารที่ฉีดมาได้แต่อาจจะสลายได้ไม่หมด
คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันเข้าไปบ้างส่วนคนไข้ที่หน้าอกมีความผิดรูปเยอะมากๆนั้น
กลุ่มนี้อาจจะต้องตัดทั้งเนื้อของหน้าอกตัวเองออกไปด้วยเลยเพราะมันผิดรูปอะ
คือมันผิดเหมือนเหมือนคนที่ต้องเอาออกไปเลยอย่างนั้นไม่สามารถที่จะแยกไอ้เนื้อส่วนที่มันดี
กับส่วนที่มันแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายได้ดังนั้นต้องเอาออกไปเลยหมดเลยทั้งยวงอะนะคะ
ตัวเดียวกับที่เขาฉีดหน้าเถื่อนนะป่ะใช่ไหมมันจะเข้าไปในเส้น มันก็เหมือนเป็นซิลิโคน ตอนนี้
เอาง่ายหนึ่งมันใช่ซิลิโคนจริงหรือเปล่า ซิลิโคน อันนี้เขานี่ไงเขาที่เขาบอกว่าไม่รู้ว่าฉีดอะไรมา ไม่รู้ว่าคืออะไร
มันใช่ซิลิโคนจริงหรือเปล่าหรือวันนี้เอะอะบอกว่าซิลิโคนซิลิโคนซิลิโคนจริงเนี่ย ได้คุณภาพจริงหรือเปล่า
ฟิลเลอร์เขาฉีดฟิลเลอร์กันยังตาบอดเขาบอกหน้าอกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดคือเสริมไปเลย
ใช่ คุณเสริมไปเลย ก้อนไปเลย ใส่ซิลิโคนก้อน
และในขณะเดียวกันวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นคุณสามารถเอาออกได้
ยังมีโอกาสแตกเลยอ๋อจริงค่ะ
ก็เนี่ยมีคนไข้อยู่รายหนึ่งนะคะชื่อ นางสาวสิริพรหรือว่าคุณนก

หนึ่งในสาวที่ตกเป็นเหยื่อที่ฉีดสารแปลกปลอมเพื่อเสริมหน้าอกเข้าไป
เขาบอกว่าได้ไปฉีดสารซึ่งหมอที่คลินิกบอกว่า
เป็นสารในกลุ่มเดียวกับฟิลเลอร์เพื่อที่จะเสริมหน้าอกให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
ก็เป็นสถานเสริมความงามแห่งหนึ่งย่านถนนศรีนครินค่ะ
เมื่อประมาณปลายเดือนมกราคมโดยคำแนะนำของเพื่อน
หลังจากฉีดแล้วบอกว่าหน้าอกก็จะใหญ่ขึ้น
ตามความต้องการกระทั่งประมาณกลางเดือนกุมภาเริ่มรู้สึกว่ามันเจ็บที่หน้าอกแล้ว

พอบีบไปที่เต้าก็รู้สึกว่ามันเหลวแล้วมันดูเฟะอะ
โดยต่อมาก็มาปวดหน้าอกจนทนไม่ไหว
ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการ

เพิ่งอายุยี่สิบสี่ดังนั้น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

ให้ใช้ภายนอกร่างกายเท่านั้นนะคะ
เช่นนำมาหยอดในหูกรณีที่มีแมลงเข้าหู
เพื่อให้แมลงนั้นตายแล้วก็แบบลอยออกมา

เข้าไปสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นหน้าอกอวัยวะเพศ
เพราะว่าน้ำมันมะกอกนะคะถือเป็นสิ่งแปลกปลอม
ซึ่งสิ่งแปลกปลอมนี้จะทำปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อต่างในร่างกายของคุณ

คนฉีดเขาก็หลอกลูกค้าเขาไง
คนที่เคยโดนมาแล้วก็ดาวมายุรีไง
ดาวมะยุรีทำจนแบบว่าพี่ส้มเช้งก็โดน
ซันนี่ซันนี่ยูโฟนี่รู้ไหมกี่หน้าอกกี่เต้า
สี่เต้านะนางเสริมแล้วเสริมอีกฉีดแล้วก็ต้องเสริมฉีดแล้วก็ต้องเสริมเนี่ย

เสริมอย่างนี้ จึงมีหน้าอกเป็นของตัวเองสี่เต้า
สี่ เพราะว่ามันเน่าไปหนึ่งแล้วก็ต้องทำใหม่ แม่ สี่เต้าโอ้โห

งไงแบบนี้คงหลักพันนะ
คือวันนี้แล้วคุ้มไหมล่ะเนี่ยต้องตัดเต้านม

เราก็เก็บเงินรู้ว่าเงินหายากแต่หมายถึงว่าเราอยากจะสวยอะ
เอาออกหมดทีนี้ก็เศร้าเลยทำอะไรแก้ไขไม่ได้เอาง่าย

ไม่รู้แต่หนูคิดว่าทุกวันนี้มันไม่จำเป็นจะต้องหน้าอกใหญ่แล้ว

ฉันเห็นคุณเห็นดาราบางคนโอ้โหโกยกันสู้ตาย

มันก็เขาก็ต้องทำเพื่อ
ทุกคนความมั่นใจของผู้หญิงกับ
แบบเขาพูดอย่างที่ว่าผู้ชายชอบพูดตรง
ผู้ชายยังหิวผู้หญิงหน้าอกโตอยู่ถูกต้องไหม

ไหนเธอบอกเธอเป็นสาวบริสุทธิ์แล้วหล่อน ดูจิตกับคุณแม่มาแล้วหนู
โอ้ย ค่ะตากล้องเขาก็ ทุกอย่างค่ะ
ไร้ใจนะคะไม่มีใจให้ใครทั้งสิ้น
คนที่ทำนี่คือสาวนะที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองหน้าอกแบน
ที่สาวๆกระเทยเพื่อนสาวหนูก็ทำ กระเทยเนี่ยแหละ
เข้าใจเพราะว่าต้องมี กระเทยเก็บเงินเก่งถูกแม่แล้วก็ทำดีเลย
หนูว่ากระเทย เขาทำเขาผ่าตัดเลย ผ่าตัด ผ่าตัด
เขาไม่ฉีดหรอกมั้ง ไม่กระเทยฉีดไปก็ไม่ขึ้นไง
ขึ้นบอกว่าเขาไม่ได้มีหน้าอกผู้หญิง

เอางั้นก็บอกท่านผู้ชมว่า มันอันตรายถ้าราคา
ราคาต่ำหลักพันเนี่ยไม่มีทาง ไม่มีทางหนู
จำไม่ได้ใครวะเดินเดินพรมแดงอยู่ป๊อกไงเนี่ยแหละ
ฉันจำได้ใส่โพเอ็มก็ฉีดปุ๊บ เมื่อไม่นานเนี่ยเดินเดินป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกไปเลยนักข่าว ไม่นานนี้เอง

ป๊อกกลางพรมแดงประวัติศาสตร์ชาติวงการบันเทิงไง

บางทีมันหายใจ ยายแหวนปวลิสาก็ป๊อก

ให้หน้าอกขึ้นมาด้วยดึงดึงดึงปั๊ก

จะอ่านเลย พี่ต้องเป็นคนอ่านนะคะ เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่มดดำแบบว่ามีมีช็อต เอาเสกคือ

คือเขาเข้าใจว่าถ้าสมมุติโดยส่วนตัวคุยกับพี่เสกล่าสุดคือเขาเป็นไบโพล่า

มดตอนนี้พี่กำลังแบบรักษาตัวอยู่ไม่รู้พี่จะรักษาตัวได้หรือเปล่า

มีทนายความส่วนตัวของคุณเสก
เพื่อฟังคำพิพากษาในคดีที่คุณเสกโลโซ

หมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะฮะโดยไม่มีเหตุอันสมควรเนี่ยแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยิงปืนซึ่งใช้ ระเบิดโดยใช้ ใช้เหตุ ในเมืองหมู่บ้านก็ ใช่ เสกเสก สิบนัด
คือเอาง่ายไปยิงไว้สิบนัดนั่นแหละ
ตอนตีหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม

เขาขุนพนมอำเภอพรมคีรีเนี่ย

แม้จำเลยจะให้การรับสารภาพ

มีชื่อเสียงสมควรเป็นแบบอย่างที่ดี

ต่อสังคมมากกว่าบุคคลทั่วไป

คือคุณเป็นศิลปินเป็นนักร้อง

นี้สารทั้งเมตตาลดโทษเนี่ยให้จากสิบวันเหลือห้าวันก็พร้อมจะน้อมรับนะฮะ
แล้วก็เคารพการตัดสินใจของศาลที่เมตตาให้กับเสกครั้งนี้ขั้นตอนต่อไปคือการอุทธรณ์
แล้วก็จะอยู่ในระหว่างการขอประกันตัว แสดงว่าวันนี้ดีไม่ดีคุณเสกอาจจะต้องนอนคุก ไม่ไงนี่ไง ไม่ได้
ล่าสุดแล้วเมื่อเวลาสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาก็สารอุทธรณ์ได้อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
คุณเสกในวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะโดยคุณเสกก็เปิดเผยว่าขอบคุณศาลที่เมตตา
ทุกคนน่ารักมากแต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยตอนนี้ก็ไม่เครียดค่ะสารอุทธรณ์
อีกทีวันที่สิบเจ็ดเมษายนตนก็จะมาตามนัดที่ศาลเรียกนะคะ
ก็คงอยากจะให้ให้โทษลดลงถึงได้อุทธรณ์ จริงพี่เสกห้าวันเองแป๊บเดียว ก็ต้องอุทธรณ์
แต่ต้องโกนหัวเหรอ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช่ไหมคะ ต้องสิเข้าเรือนจำปุ๊บทุกอย่างต้องตัดผมสั้นหมดห้าวันใช่ไหม อะเราไปกันต่อฮะ

ข่าวนี้เป็นข่าวที่ดีดีแล้วดีต่อใจมากคุณผู้ชมแล้วก็ดีต่อเด็กด้วยนะคะ
ถามหน่อยว่าเอางี้มีใครเคยเล่นตุ๊กตาตุ๊กตาอันนี้ขอลองเล่นหน่อยสิเนี่ย
เคยเล่นตอนเด็กอะค่ะ เด็กเคยเล่นไหม เออเวลาเล่น
แล้วเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะ นี่เราเล่นแล้วเราก็อยากจะแบ่งปันไปให้กับน้องๆอะนะคะ เอาแองจี้อย่าไปทำของเขาพังนะเธอ
ได้เวลาออกไปทำกิจกรรมดีกันบ้าง
โครงการที่สนับสนุนแล้วก็เติมเต็มเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็ก
มาเป็นจิตอาสาสร้างนิทานหุ่นมือค่ะ
เพื่อมอบให้กับน้องและเพื่อมอบให้กับห้องสมุดหุ่นมือ
สวนครูองุ่นทองหล่อซอยสามนะคะ
ท่านผู้ชมฮะห้องสมุดนิทานหุ่นมือแห่งนี้จะเป็นศูนย์รวมตุ๊กตาหุ่นมือซึ่งเอาจริงนะ
เราไม่เห็นนานมากแล้วนะ เมื่อเด็กเรายังเห็นอยู่ไม่มีแล้ว ใช่ไม่ได้เล่นนาน
เมื่อก่อนออกทีวียังเป็นตุ๊กตาหุ่นมืออยู่เลยถูกต้องไหม

รวมถึงโรงละครจิ๋วเนี่ยซึ่งทุกอย่างจะถูกบรรจุรวบรวมอยู่ในกระเป๋าเดินทาง
คือในกระเป๋าหนึ่งใบนี้จะมีของครบเลยคือเอาง่าย
ไม่ว่าใกล้ไกลก็จะจัดให้ครบคันไปอย่างนี้เลยฮะ

ก็เป็นฉากเลยล่ะเป็นการสร้างจินตนาการให้กับเด็กเลยล่ะ
น่ารักดีค่ะอย่างนี้เราไปดูภาพตัวอย่างกิจกรรมกันดีกว่า
เขาก็ไปแบ่งทีมกันมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน
แล้วก็มาดูของจริงกันเลยดีกว่าว่าแบบนี่กระเป๋าเปิดออกมา
ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะมีม่านแล้วก็มีฉากอยู่ข้างหลัง เจ้าชาย

เธอเปิดข้างนี้กว้างเลยเธอเปิดข้างนี้เป็นคุณพี่หมื่นหรือเปล่า

คุณแม่คะแล้วเด็กจะฟังไหมคะถ้าเกิดเฮ้ยมาแล้วครับเนี่ยคน
นี่เอาทางท่านี่นี่นี่ นี่เบสิก
นะคะจะมีเจ้าชายเจ้าหญิงแล้วก็จะต้องปากมังกรแล้วก็จะมีนี่ตัว
ลายล้อม เอาฉันเห็นเป็นจระเข้ว่ะ อ๋อมังกร โอเคโอเค เอามีเต่าด้วย นี่ มังกร มังกร เป็นอย่างนี้สวัสดีค่ะ มีเต่า

ที่จุดขายแซมโซไนท์ทั่วประเทศนะจ๊ะมดดำแล้วก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนเนี่ยเธอเอาไปเลย ปีนี้นะ ปีนี้นะ พร้อมกับรับสิทธิ์
ซื้อกระเป๋าเดินทางใบใบใหม่รุ่นใหม่นะคะ พิกเซลลอน นี่พิกเซลลอน ในราคาพิเศษแลกก็ได้ อุ้ยเก๋ นี่ไง ข้างหน้าข้างหน้า ผู้ใหญ่กระซิบมาคุณแม่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเซมโซไนก็ได้กระเป๋า เดิน อ๋อเหรอ
คืออันนี้ถ้าสมมุติไปซื้อเมืองนอกแพงมากเพราะน้ำหนักมันจะเบา

คุณเอาขยะที่อยู่รู้สึกว่ากระเป๋าเดินทางที่เก่าแล้ววันนี้รุ่นเก่ามันจะหนักเนี่ย
เราชอบมากเพราะว่าเวลาเป็นสี่ล้ออย่างนี้เวลาเดินทางมันเดินทางสะดวกนะมัน จริง
เดินทางสะดวกสิคะถ้าเกิดสองล้อก็มอเตอร์ไซค์ขับยากสิคะ
พี่เมย์ตลกนะคะเราเนี่ยพี่เมย์ พิกเซลลอนพิกเซลลอน โยนโยน

มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างจินตนาการให้กับเด็ก
แองจี้หลบตอนจินตนาการเด็กเดี๋ยวเด็กฝันร้าย

ขอเชิญร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างจินตนาการกับเด็กด้วยกันนะฮะ
แล้ววันนี้ติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมที่
อันนี้จำง่ายเลย

ใช่ มือน่ารักอะอยากไปเล่นให้เด็กดู

หล่อนจะไปทำไม ไปเลยโทรไปเลย

ถ้าไม่ซื้อก็ แลกซื้อนะจ๊ะ

ผูพังเราจะเอาอันใหม่เลย

ช่วงหน้าช่วงที่คุณรอคอยมาถึงแล้วค่ะ
นี่ไงหัวแองจี้เขามีเลขมาเต็ม

โอเคต้องมีทุกครั้งจริง

ไม่ให้บ้างเหรอมะยมมะม่วงอะไรอย่างนี้ ต้นโพได้ไหม
ตะเคียน เป็นแนวศาสนาไม่ได้

ถูกอันนี้เราไปที่พัทธลุงแล้วกันนะครับ
คือตะเคียนเนี่ยถือว่าหลายร้อยปี

แล้วก็ฝังอยู่ในใต้ดินสิบเมตร

ไปเข้าฝันชาวบ้านที่อำเภอศรีนครินนะครับ

ยกเท่าไหร่ยกสลิงขาดไปสองเส้น
ในที่สุดชาวบ้านบอกเฮ้ยนี่แหละคือปฏิหาร
จะต้องบวงสวงคอหวยรู้ว่าบวงสวงเท่านั้นแหละ

เยอะมากเราดูแบบจากสถาน
ดูแล้วเนี่ยกี่ร้อยคน สี่ร้อยคนคุณแม่ สี่ร้อยเหรอ?

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตรงนี้เป็นที่โครงการก่อสร้างประตูน้ำนะฮะ
คลองลำเบ็ดนะฮะอยู่ที่ตำบลอ่างทอง

คือกำนันตำบลอ่างทองเนี่ยได้ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านผู้นำท้องถิ่นพร้อมชาวบ้านเนี่ย
ในพื้นที่อย่างที่แองจี้บอกกว่าสี่ร้อยคนเนี่ย

เขียนสคริปต์หนูก็ต้องรู้ สี่ร้อยต้องไป
มนต์พระต้องไปนิมนต์พระจากวัดต่างรอบเนี่ยมาสวด
แล้วก็เรียกว่าสวดทำน้ำมงน้ำมนต์เลย
แล้วก็ถึงจะเอาต้นไม้เนี่ยขึ้นได้
เรื่องของเรื่องเนี่ยต้องไปขุดหลังจากที่ต้นไม้เนี่ย
ฝังอยู่ใต้ดินเนี่ยมาเขาเรียกว่าเป็นหลายร้อยปีเลยจริง
เชื่อว่าไม้ตะเคียนเนี่ยต้องการจะขุดให้พ้นให้พ้นจากใต้ดินขึ้นมาอย่างนี้นะ
คือเสร็จแล้วคือชาวบ้านเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าเรื่องของเรื่องก็คือฝันนั่นแหละ
เขาฝันเขาฝันมีชาวบ้านฝันว่ามีต้นตะเคียนยักษ์อยู่ใต้ดิน
แล้วก็ขอเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่ที่โครงการก่อสร้างประตูน้ำเนี่ยประตูประตูน้ำคลองลำเบ็ดเนี่ย
มาช่วยขุดดินบริเวณดังกล่าวจนพบว่าไอ้ที่ตัวเองฝันมันมีจริง
คือถ้ามันเมตรสองเมตรจะไม่ค่อยแปลกอันนี้มันลึกไปทั้งสิบเมตรเธอ

ซึ่งมันตรงกับที่ชาวบ้านเขาฝันทุกอย่างเลย
แล้วก็คนก็เชื่อว่าต้นไม้เนี่ยต้นตะเคียนเนี่ย

โดยเมื่อก่อนอยู่กันมาเป็นร้อยเป็นปีตั้งแต่บรรพบรุษ
ไม่เคยมีใครรู้ว่าต้นไม้ฝังอยู่
ผู้สื่อข่าวบอกพิธีในวันนี้ได้มีชาวบ้านที่นิยมเสี่ยงโชค

แป้งล้วนชาวบ้านสี่ร้อยคนคงแบบเอาแป้งมาขูดขูดขูดขูดขูดขูด
หาตัวเลขกันโดยเลขเด็ดที่ได้เนี่ย
ก็เอาเส้นรอบวงของต้นตะเคียนด้วยกัน นั่นไง

ความยาวเนี่ยหนึ่งสองห้า บ้านเลขที่เก่าเลย
เมตร สาม ห้า หกอุ้ยแสดงว่าเลขห้าซ้ำกัน

องห้าไง แต่ทำไมสลิงขาดคืออะไร จะไป กับหนึ่งสอง

รถแมคโฮทะเบียนอะไร?
โอ้โหยากแล้วในรูปไม่มีด้วย

คุณแม่ถ้าคุณแม่ถามคุณแม่ถามสิ่งที่หนูรู้หน่อย

หล่อนต้องหาสิหล่อนต้องหารถที่ยกอะ
รถที่ยกแล้วก็สลิงขาดอะ

รถที่รถยกแล้วสลิงขาดอันนั้นน่ะน่าสน
นี่ไงเผื่อมีชาวบ้านที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น เขาส่งไลน์

คือเรื่องของเรื่องเขาบอกเอาเส้นรอบวงสาม

ไม่ใช่หนึ่งจุดสอง สิบสองเมตร สิบสองจุดห้า

ห้าหกกับหนึ่งสองห้านะฮะ เธอมีหนึ่งสองห้าใช่ไหม แล้วคุณแม่บอกว่าออก
ฉันว่ามันจะออกเลขเดิมก็ออกจริงนะคุณแม่ถูกนะ
อืม กุมารทอง ฉันว่าไอ้ไข่แน่ๆเลยวิ่งมาบอกฉันอะ มีคนมีคน

พี่ พี่พี่บอกว่าพี่ฝันนี่ เธอซื้อลอตเตอรี่หรือเปล่า ซื้อไม่เป็นพี่ ลอตเตอรี่

มีคุณผู้ชมบอกว่าบอกว่าให้พี่มดดำบอกแม่น
นี้ขอแม่น นี่ไง อ่านข่าวหวยน้องมดดำอ่านข่าว ข่าวดีมาก มีไหมมีไหมรอบนี้มีฝันอะไรอีกแบบ ฉันว่าเจ็ดหนึ่งสี่ไม่รู้อะ หนึ่งสี่เจ็ด มีคำชม เมื่อกี้พี่พูดหนึ่งสี่เจ็ด อ้าวแต่เราไปที่คำชะโน
รธานีนักท่องเที่ยวก็พาไปกราบไห้

แบ่งเป็นสองเซตนะคะ
กลุ่มแรกนั้นจะไปขอพรจากพ่อปู่

คือมาหาเลขเด็ดแน่นอนนะครับเผื่อว่าจะโชคดี

บริเวณต้นมะเดือยักษ์อายุร้อยกว่าปี
ก็อาบไปด้วยแป้งอย่างนี้นะฮะ
จะมีคนหาเลขมาขัดถูแป้งตามรากมะเดือโดย

แต่คนที่ไม่เจอเขาไม่ได้ยอดทองนะเขาบอกว่าอาจจะยังไม่ใช่ดวงของเขา

แต่มียายคนนึงนะคะขอสงวนชื่อค่ะ

เป็นคนอำเภอบ้านดุงนะคะได้มาที่เกาะคำชโนธปีนี้เป็นครั้งที่
โดยบอกว่าแต่ละครั้งนั้นจะไหว้หลวงปู่ศรีศรีสุโธเนี่ยที่หน้าศาล
แล้วก็จะเดินเข้าบริเวณใต้ต้นมือเดือยักษ์เพื่อหาเลขเด็ด
ยายบอกว่ามหาเลขที่คำชโนธเนี่ยถูกสี่งวดติดกัน
ขีดเส้นใต้ถูกสี่งวดติดต่อกัน
โดยงวดสุดท้ายที่ออกหนึ่งห้านั้นยายบอกว่าก็มารูป
อยู่ที่ต้นชะโนดเนี่ยนะฮะใกล้ต้นมะเดือยักษ์เนี่ย

ปรากฏว่านักข่าวเขาก็ตามไปแบบว่าได้ไหมคะคุณยาย
ยายก็ตอบอย่างเปิดเผยว่าได้
คืออะไรได้ ว้าย ยี่สิบห้า สองห้า

หลังจากได้เลขเด็ดจากต้นชะโนธแล้วคุณยายก็มาลูบคลำอยู่ที่ต้นมะเดือยักษ์

เพราะว่าเลขจากต้นชะโนธนั้นตรงกับต้นมะเดือยักษ์

ยายพูดก่อนยิ้มโอ้โห จบเหมือนนวนิยาย
ก่อนจะเดินจากไปอย่างอารมณ์ดีแหมเห็นภาพ

แต่ว่าการที่เราเห็นนี่เขาห้ามบอกใครไม่ใช่เหรอ?
แบบคุณหนุ่มกัญชัยไม่เคยบอกใครเลยเวลาฝัน
อืมอันนี้นักข่าวไปถามไงคุณยายก็เลยบอก

คุณยายแอปอิ๊บข้างหลังหรือเปล่า?

ยายอาจจะไม่บอกความจริงก็ได้

เออเออเออ มีไหม ไข่มาบอกแม่รอบเนี้ย เจ็ด สูงหรือต่ำกว่าแม่
ไม่เลขสูงก็คือเกินห้า หก เจ็ด แปดขึ้นไป หนึ่งสี่เจ็ด
รอบนี้เหรอ

ก็ไปกับแองจี้นี่แหละไปนครตอนที่ไปถ่าย
ฉันก็เอ๊ะ มีเปล่าวะ

ออกตัวเดิมเลยมันหนึ่งห้ามันสองงวด ชอบถูกหวยบ่อยคุณแม่ เออหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง งวดที่แล้วออก

มีรอเต็มสนามบินเลยคุณแม่ไม่ต้องบอกเวลานะ ว่าเดี๋ยว ช่วงนี้เราจะโดนกสทช อะไรไหม ไม่ไม่ไม่อันนี้ นั่นน่ะสิ

อย่างของอันนี้ของรถเมย์บอกช่วงนี้อากาศร้อนแข็ง
ไม่รับเชิญก็อาจจะแวะเวียนมาเที่ยวบ้านของคุณได้ค่ะ
คือที่จังหวัดปฐุมธานีก็มี

กำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ในอ่างบ้านของตัวเองนี่แหละค่ะ

ก็แจ้งหน่วยกู้ภัยมาจับไป
บอกเลยบ้านใดมีสัตว์มาหาถึงบ้าน
แสดงว่าคนในบ้านนั้นจะโชคดี

ศูนย์วิทยุอาสาหงสกุล
ก็ได้รับแจ้งประชาชนขอความช่วยเหลือ
ให้ไปจับงูในอ่างน้ำภายในห้องน้ำของที่บ้านเลย

ก็บอกว่ากำลังเจ้าหน้าที่อาสา
ก็ไปช่วยเหลือประชาชนที่บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับ
หนึ่งหก หมู่เจ็ดตำบลคลองสองนะคะ

เขาบอกให้ดูงูไปดูคนจับงูอีก

เขาบอกว่าเขาเปิดเป็นร้านขายของชำค่ะ
ก็พบงูเห่าตัวใหญ่ว่ายน้ำลอยคออยู่ในอ่างน้ำภายในบ้านของตัว

จากการสอบถามนางผ่องศรีอายุเจ็ดสิบปีและเจ้าของบ้าน
ก็บอกว่าขณะที่ตนเองกำลังจะเข้าห้องน้ำ
ก็พบว่ามีงูขนาดใหญ่ลอยคออยู่ในอ่างน้ำ

ก็เลยได้ให้หลานชายโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับออกไปนะคะ

ทีนี้ทุกคนก็บอกเลยบอกว่านี่แมวมาหาหมามาสู่คนในบ้านนั้นจะโชค
แมวมาหาหมามาสู่งูมาว่ายน้ำ
มาว่ายน้ำเล่นก็อาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้อาจจะรวยเบอร์กันไปนะคะ
ก็เลยพากันเอา อันนี้เรื่องจริงป่ะถ้าแมวมาหาอะไรอย่างเงี้ย

ที่บ้านหนูมีแมวมาคลอดอยู่สองตัวเนี่ย

ไม่ใช่มันเจอตัวเล็กอยู่ดีมันออกมาจะมีแมวสองตัววิ่งตัว
ก็นี่ไงสองกับห้าเมื่อกี้
ใช่ไงเขาบอกว่าถ้าต้องเก็บลกแมวจะรวย
แมวมันกินมันไม่ปล่อยมาให้เราเก็บ

ไม่รู้ฉันเจอแต่ลูกแมวมันมาอยู่ด้วยสองตัว

พี่เมย์เลขที่บ้านอะไรนะคะ
ป้าผ่องศรีนั้นคือ ห้าหกทับหกหนึ่ง ห้าหกทับหกหนึ่ง อ่าห้าอีกแล้ว

ไม่สิเอา เอารางวัลใหญ่ เอองวดแล้วก็มีด้วย ไม่งวด

เอานี่ดีกว่า วิเชียร นำโชคดีกว่า ออกเลข เดิม วิเชียรคือใครเดี๋ยวก่อนวิเชียรคือใครก็วิ เชียรมา ว่าที่ เนี่ย ที่ไปจับ คุณเปรมชัยไง วิเชียร ที่หัวหน้าที่ไปจับ คุณเปรมชัยอะเลขวิเชียรไปทำ วิเชียรให้โชค อะไร
วิเชียรให้โชค คือคนรักเลขเนี่ยส่องทะเบียนทะเบียน เลขที่บ้านหลังสาวคลอดลูกนะฮะบนรถที่ทุ่งใหญ่เนี่ยนะฮะแฟนเพจ เฟซบุ๊ก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์ โถโถโถโถ ไปรับชาวบ้าน
วันที่สิบสองมีนาคมหัวหน้าวิเชียน
ซึ่งตอนนี้กำลังดังเลยล่ะหัวหน้าวิเชียนเนี่ย
พร้อมเจ้าหน้าที่ทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยพญาพญาเสือระหว่างเดินทางมาให้ปากคำ
ช่วงนี้ต้องให้ อ๋อกำลังจะเดินมาให้ปากกำลังเดินทางมา

สพทองผาภูมิตามที่มีหมายเรียกนะฮะ
โดยระยะทางที่จะต้องเดินทางมาที่สถานีตำรวจทองผาภูมิเนี่ยแปดสิบกิโลเมตร
ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ได้พบชาวบ้านหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
สองสามีภรรยาเนี่ยขับรถเก่าได้โบกรถ
ได้โบกรถคณะเจ้าหน้าที่แล้วขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำเมียท้องแก่เนี่ย

ไม่มีรถไปโรงพยาบาลว่า นะ
ส่งโรงพยาบาลหน่อยเจ้าหน้าที่จึงได้จอดรถ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือพาผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย
โดยมีผู้ช่วยปียพงศ์เป็นผู้ขับรถ
เร่งนำสาวท้องแก่เนี่ยเมื่อเดินทางไม่ถึงยี่สิบนาที
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเจ็บท้องอย่างรุนแรง

จนบอกผู้ช่วยปียพงศ์ว่าไม่ไหวแล้วหัวหน้า
นะ ค่ะพี่หนูกำลังนึกจินตนาการ นั่งไปด้วยกับเขา

เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยหันไปปรากฏว่าหัวเด็กโผล่ออกมา

หัวเด็กเนี่ยโผล่ออกมาจึงได้ทำการจอดรถทำคลอด
ปรากฏว่าเป็นเด็กผู้หญิงฮะ
จึงเร่งพาผู้หญิงดังกล่าวไปถึงโรงพยาบาลทองผาภูมิ
หัวหน้าวิเชียนผู้ช่วยก็ได้ให้เงินรับขวัญเด็กแม่และเด็ก
ก็อวยพรให้เด็กเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายนะฮะ
พร้อมรับใช้ประชาชนพ่อและก็แม่ต่างปราบปลื้มใจ

ทอผู้เท่าทอทหาร

ไปบ้านเลขที่บ้านพักของคุณวิเชียหน่อยไหม
โอ้ย เท่า ไหร่อะ ไปถึงบ้านคุณวิ เชียร เลย ห้า สามหก

อะไรของพี่อันแรกอะ

มันก็เลขสามตัวสลับกันไปมาอยู่เนี่ย

วนเวียนวนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ

คุณโป๊ปค่ะช่วงนี้กระแสละครมาไง

เมื่อวานนี้นานทีไม่ค่อยดูดาราสัมภาษณ์

ดูนี่แหละบันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละ

เมื่อก่อนแถมฟรีไม่มีใครเอาผมเลยครับ

ลดอีกลดแล้วลดอีกยังไม่มีใครเอาผมเลยครับ
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ เออมันพูดน่ารักดีอะ
ตรงไปตรงมารายการตรงไปตรงมาสักครู่ค่ะ
นี้ไม่มีใครแรงเกินพี่โป๊ปนะคะ
พี่หมื่นเนี่ยนะคะจากบุเภสันนิวาสกระแสดีมาก
อีเวนต์เนี่ยแน่นมากรับไม่ไหวแล้วนะคะ

อาจจะยังมีวันว่างอยู่นะฮะตกใจค่ะพี่หมื่นเขาเจอประสบการณ์ ลองดูเผื่อเขาจะไปได้

คือปรากฏการณ์ห้างแตกเขาไม่นึก

โดยล่าสุดนะคะโป๊ปเขาก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่า

ก็ประมาณนั้นไม่มีประมาณนะคะเจ็ดก็เจ็ดนี่แหละค่ะ
ส่วนเรื่องค่าตัวก็ยอมรับตรงนะคะว่ามีขึ้นบ้างแต่ไม่เยอะ
อะตามความเหมาะสมของงาน

ถามว่ากลัวไหมว่าขึ้นค่าตัวจะไม่มีคนจ้าง
ไม่ครับเมื่อก่อนลดแล้วลดอีกไม่มีใครจ้างเลย

ส่วนกระแสที่แฟนต่างชาติเชียร์
แฟนต่างเชียร์ให้เป็นแฟนกับเบลล่าอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกว่าจะให้แย่งเขาเลยเหรอเดี๋ยวงานเข้าไม่เอา
ผมไม่เอากล้ามเขาใหญ่หมายถึงพี่เวียนะคะ

จะเล่นแบบนี้แบบนี้นะเหมือนคนที่ไปวิจารณ์ที่เขากอดเบลล่า
เขาตกลงกันแล้วมันเป็นโชว์ใช่
บอกน้องแล้วถามว่าถ้าเขาไม่มีแฟนจะจีบไหมก็คงไม่
แล้วเขาเป็นคนแมนเขาบอกว่าพี่เวียน่าจะเข้าใจ

เราเห็นในข่าวที่เขาสัมภาษณ์
รอบนี้ที่สัมภาษณ์เขาบอกว่า ก็มีคนที่คุยอยู่แต่เขา ก็ยังไม่ได้บอกว่าใช่หรือไม่ใช่เรื่องเนี้ยอ๋อเหรอ
คือมันน่าจะยังไม่ใช่ก็ดู แค่มีคนที่คุยเฉยๆ ก็คุยก็คุยเฉยๆอะไรเงี้ย เขาก็ถามซูซี่อะที่เป็นมารีอะแม่มารีอะคนนั้นอะโป๊ปเขาก็แบบไม่งุ้งงิ้วงี้อยู่เขาบอกว่า เขาเป็นผู้หญิงสวย เขาแอบถามเรื่องนี้
เราชมว่าเขาสวยแต่ไม่ได้เจ็บ
ซึ่งเขาก็มีแฟนแล้วถามว่าเป็นสเปคไหม

ถ่ายละครก็ไม่ได้ค่อยได้คุยกันเพราะว่าเขินไม่กล้าคุยด้วย

ปกติตัวเองเคยเจอตั้งแต่สมัยนู้น
เขาเป็นคนที่ติดแดกนะติดรับประทานนะพี่
เขาเหมือนพี่เขาชอบวาดรูปวาดเลิฟอะไรอย่างนี้นะ

ฉันเคยเจอเขาตอนที่เขายังไม่ได้ดัง
สมัยก่อนเขามาอะไรตอนจะเด็ดจะเด็ดเนาะ
ที่เขามาประกวดจะเด็ดใช่ไหมช่องเก้า

เขายังไม่มีละครเลยเขามาเล่นหนังของพี่นพัฒน์อยู่เรื่องหนึ่งก่อน

เขารอแบบว่าจะเล่นจะเล่นรอเป็นปีเลยนะ

แต่ตอนนี้เขาดังนั้นแล้วแหมสามงสามีเขาก็ได้

เพราะก็หายไปพอกับสมาร์ทอะ

ฉันยังมีความรู้สึกว่าเขามีละครตลอดนะ

แต่คราวนี้กลับมาคือเปรี้ยงจริง

ก่อนหน้านี้ก็เล่นกับมิวเรื่องหนึ่งใช่ไหม

เล่นสิ เล่นอันแรกเลย เล่น
กับน้องมิว ก็มาเล่นกับน้องมิวอีกรอบนึงแล้วก็รอบนึงก็เล่นกับน้องเบล เล่นกับ
เขาจะมาเรื่อยช่วงนี้แล้วแต่ตอนนี้คือพีคมาก

คือชีวิตของเขาถึงขนาดในเฟซบุ๊คเห็นคนเอาไปแชร์กันไหม
จากเมื่อก่อนเป็นนุ่มออฟฟิศเรียนจบมาไปเป็นนุ่มออฟฟิศ
หนุ่มออฟฟิศปุ๊บก้าวของเขาคืออยากจะแบบว่า
ไปประกวดตามเมื่อก่อนตามหาจะเด็ดนะ
แล้วก็ไม่ได้สร้างเนาะตามหาเจดเราก็ไม่ได้สร้าง

ไปสอนเด็กวาดภาพอันนั้นคือสิ่งที่เห็นอยู่

สามสิบห้าแล้วนะ โอ้ใช่ถ้าอย่างนี้เรียกว่าหน้าเด็กจริง

แต่นี่คุณนายปูเมื่อวานเปิดตัวเหรอเธอ

ปูปรายาสวนดอกไม้เนี่ยหลังโพสต์ภาพจูจุ๊บแฟน
ล่าสุดสาวปูออกมาเปิดใจเรื่องนี้

Happy แล้ว อะไหนทำซิทำซิ Happy ค่ะ กู happy.

เรื่องแต่งก็คุยกับเขานะคะนางว่านะฮะ

แต่ก็ขอปูทำงานไปสักพักหนึ่งก่อน
ถามว่าอยากแต่งไหมนางก็อยากแต่งงานแล้วนะ

จริงเดี๋ยวโฆษณาหายเดี๋ยวเขาจะตกใจหมด

แต่เราทั้งคู่ก็วางแผนตั้งเป้าว่าจะดูแล

ปูเป็นคนเปิดเผยตัวเรื่องราวอยู่แล้ว

แต่ไรแล้วนางก็ว่างั้น ปูก็ ใครว่านางเหรอ

แล้วเรามีความสุข ในเมื่อคนติดตามเราเราก็อยากให้เขาเห็นเรามีความสุขเราเป็นสาว
นางก็เป็นคนธรรมดากว่าการจูบฟ้องจูบแฟนก็ก็เรื่องปกติไง
ธรรมดาค่ะมารอเป็นนางฟ้าก่อนนะคะ นางว่าเหรอ ชอบ จริงๆเลย ชอบน้อง นางบอกว่านางก็เป็น คนธรรมดาก็ การจูบฟงจูบแฟนก็ปกติเรื่องปกติไง แต่ถามว่ารอเป็นนางฟ้าก่อนถึงจะเป็นดีร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
ก็แบบว่าบทขยี้ดูดี
นางรู้ว่านางจะต้องแบบภาพลักษณ์ตัวเองปูก็ต้องวางยังไง

นางเป็นทูตยูนิเซฟต้องเป๊ะนะคุณแม่ แต่ก็จูบกับแฟนไม่จะเป็นไรแฟนหล่อ เธอ อะงั้น

จะได้รวยกันแล้วท่านผู้ชมค่ะเรื่องนี้นะคะ

กระแสแรงจูงใจถูกใจชาวอีสาน

เครื่องดื่มเย็นในเครืออิชิตัน
ก็เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการด้วย

ก็นำพระเอกร้อยล้านคนล่าสุดดงเด้งแล้วก็ตาต้า
มาร่วมส่งต่อความสนุกของซัมเมอร์นะคะ
แคมเปญอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง
ฝาเดียวสี่คันขับมันทั้งบ้าน
นอกจากจะแจกทั้งรถสี่คันทุกวันพุธนะคะ
แล้วก็อิชิตันยังเตรียมของรางวัลมาเซอร์ไพรส์อีก

กันทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับ

ไปดูกันครับว่าพรุ่งนี้อีชิตันแจกรางวัลเซอร์ไพรส์อะไร
แววมาว่าเป็นรางวัลใหญ่ที่จะต้อง
ทำม่วนอกม่วนใจกันเลยทีเดียว
ฮะ ไปดู ช่วงหน้า

ทงหน้า ขับรถเอ้ยยังยัง

ว่าหยังหยัง

เกมอะเอาเหรอ ไม่อ่าน

เล่นไม่รู้ ตอบแล้วตอบแล้วเมื่อกี้ ก็อร

ยังฮากันขนาดนี้บทบาทในหนังจะขนาดไหน
ใครที่ยังไม่ได้เบิงรีบไปเบิ่งกันเด้อ
แล้วก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกกับอิชิตันนะคะ

กด เจ็ด เก้า เจ็ด พร้อมด้วยรหัส สิบ หลัก
แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกส่งฟรีทุก เครือข่ายค่ะ อืมใช่
ดดอกจันทร์ด้วยนะคุณผู้ชมนะดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ดดอกจันทร์นะคะ

มีดอกจันด้วยนะคะ รางวัลใหญ่เปรี้ยงคนเดียวรับรถถึงสี่คันเขาเขียนอยู่ใช่ไหม
มูลค่ารวมกว่า สองจุดหนึ่งห้า ล้านบาทจำนวน สิบ รางวัล
แจกอย่างนี้เลิศดีจริงเลยอะ
ถึงสามร้อยเครื่อง
เครื่องหนึ่งเนี่ยสี่หมื่นห้าร้อยบาทโดยจะจับแจกสัปดาห์ละสามสิบเครื่อง
รวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดกว่า สามสิบสาม ล้านบาท

ต้นหอมจะฝากไข่แล้วเหรอทำไมไอ้สันไม่มีน้ำยาเหรอ
ไม่หรอกเขาจะได้เลือกเวลาได้
ยังไงจะได้แบบคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต
ชีวิตมึงดีได้ยังฮะดีแล้วใช่ไหมฮะโอเค
นี่รักนะนี่รักกันใช่ไหม
เอาต้นหอมปากไห่แล้วนะต้นหอมสกุลตะลา
นางทำการฝากไข่เพื่อสำหรับเป็นตัวช่วยในการมีทายาท

ล่าสุดเนี่ยยายหอมเนี่ยก็เปิดใจในเรื่องดังกล่าว
ว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้เคยฝากมาครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วหอมก็จะเข้าไปคุยกับคุณหมออีกทีนึง
เพราะเอาจริงเนี่ยผู้หญิงก็ควรจะฝากไข่ไว้ตั้งแต่
หอมไม่มีสิทธิ์พูดคำว่าอายุยังน้อยอายุหล่อนเยอะแล้ว
ผู้หญิงควรจะฝากไข่ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ
ไม่เขาหมายถึงตั้งแต่ครั้งที่แล้วหรือเปล่า ค่ะเมื่อ
ครั้งที่แล้วก็คงไม่เยอะก็เยอะแล้วหมดแหละหอมอะ
เนื่องจากมันเป็นช่วงที่เรามีไข่เยอะเหรอ
ซึ่งไข่ไม่เหมือนกับอสุจิ
อ้าว ทำไมเธอรู้ล่ะ ไข่มันมีวันหมด
ดังนั้นควรฝากเก็บไว้ตั้งแต่ตอนที่อายุยังน้อย
หอมไม่อายปากตัวเองเหรอพูดอายุยังน้อยอะ
อายุไม่น้อยเนาะเอาจริงหอมกลัวชีวิตการแต่งงาน

ตามข่าวใช่ไหมไม่ต้องด่าใช่ไหม
ก็นางแอปตอบ ก็นางแอปตอบของกลัวชีวิตการแต่งงาน
กลัวการมีลูกทั้งที่เราแล้วมึงมีผัวทำไม
เอาตรงทุกวันนี้หอมยังไม่รู้เลยว่าหอมจะมีลูกหรือเปล่า
เพียงแต่ว่าไข่มันสามารถฝากพอ
แล้วหอมไป อะไรของพี่ เอาข่าวเมย่า
ส่วนเมย่ามั่นแล้วนะคะมิสแกรนด์เวิลด์ปี สองศูนย์หนึ่งสี่ ของเราเนี่ยนะคะ
สวมแหวนแล้วส่วนเรื่องแต่งงานยังหาอยู่

แล้วก็จะดูรูปทางทำงานด้วยแต่ว่าจะไปกับ
แต่คนนี้โอ้โหเล่นก๊อฟจะเป็นโปรแล้วนี่
เทิร์นโปรแล้วเก่งหลายอย่างแฟนเป็นนักธุรกิจร้านอาหาร เปิดร้านอาหารที่นี่ใช่ไหม
แต่ว่าจะไปตั้งรกรากอยู่ที่สเปนแต่แฟนเป็นชาวสวิส

ไปหนองคายไปวัดถ้ำแต่เราจะไม่บอกเวลานะคะเพราะว่าให้ลุ้นกันเองเพราะว่าไม่
งั้นเดี๋ยวอาจารย์ลักษณ์จะลง เอาไปก่อน ดังนั้นใครซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ